คุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะ
ที่ชุมชนบ่อนไก่พระรามสี่ในกรุงเทพนะคะ
เป็นชุมชนแออัดบ้านเรือนปลูกติดกันเยอะมากนะคะ
แล้วพอไฟไหม้ทีเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพ
มันติดลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
แล้วการเข้าไปควบคุมเพลิงก็ค่อนข้างจะลำบาก
ควันขโมงดำแบบนี้ค่ะ
คือชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนบ่อนไก่เนี่ย

คือต้องเอาชีวิตรอดกันออกมาก่อนเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวให้ไปดูใช่เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้

เขาถ่ายภาพเหตุการณ์ไฟไหม้เอาไว้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะไฟไหม้รุนแรงขึ้นเรื่อย

คนที่อยู่แถวนั้นก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ให้เห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ไฟไหม้คือชาวบ้านเขาบอกว่ามันเริ่มจากชั้นสองของบ้านไม้หลังหนึ่ง
แล้วก็ลุกลามไปหลายหลังคาเรือ

ชาวบ้านก็พยายามจะวิ่งหนีตายกันอลละหมานเอาชีวิตรอดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะควบคุมเพลิง

แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นลักษณะชุมชนแออัดใช่ไหมคะ
เป็นบ้านไม้เป็นเพลิงสังกษีแล้วอยู่ติดติดติดติดกันนะคะ
ถนนแคบรถดับเพลิงกว่าจะเข้าไปได้มันยากค่ะ
พลเมืองดีเขาก็ต้องช่วยกันลำเลียงน้ำเข้าไปช่วยกันดับไฟ
คนก็กลัวว่ามันจะลุกลามไปมากกว่านี้
กลัวทรัพย์สินจะเสียหายมากไปกว่านี้นะคะ
บ้านไม้ด้วยไงคะครับมันก็เป็นเชื้อเพลิงมันอย่างดีเลยคือกลุ่มควันไฟไหม้เนี่ย
ถ้าเกิดดูภาพมุมสูงนี่ ภาพมุมสูงน่าตกใจค่ะ
คือเจ้าหน้าที่พยายามจะควบคุมเพลิงเนี่ยนะคะต้องวางหัวฉีดน้ำเพิ่มอีกสามหัวทางทิศใต้
ก็ล้อมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด บ่ายสองโมงครึ่งถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ควันค่ะ ควันยังเยอะอยู่ ปกคลุมชุมชนแล้วความร้อนมันก็ยังระอุอยู่นะคะ
ก็ต้องฉีดน้ำรักษาอุณหภูมิป้องกันไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีแบบนี้ปีนหน้าต่างค่ะ
ปีนหน้าต่างไปช่วยคนที่ติดค้างอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านก็ช่วยกันทยอยไปสำรวจดูบ้านเรือนของตัวเอง
บ้านเรือนของเพื่อนบ้านว่าเป็นยังไงกันบ้าง
นางพวงอายุหกสิบสี่ กอดกับเพื่อนบ้านปลอบใจกันเนี่ยค่ะ
ร้องไห้กันเลยคือป้าพวงบอกว่าได้ยินเสียงคนตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้รีบวิ่งมาดูโอ้โหบ้าน
ไฟไหม้ทั้งหลังต่อหน้าต่อตาไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
พวงบอกไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วด้วย
นางสาวละพัดรดาอายุสามสิบเก้าปีบอกว่าตอนเกิดเหตุตกใจมาก
ตกใจจนแบบทำอะไรไม่ถูกอะไม่รู้จะเอาอะไรออกมาดี
สิ่งที่เธอยกออกมาได้คืออะไรรู้ไหม ถังแก๊ส ถังเดียวเลยเกือบเอาชีวิตไม่รอด อะไรฮะ ยกถังแก๊สออกมาก่อน
เดียว อ๋อ เพราะว่ารีบ
หยิบออกมาก่อนกลัวมันไหม้อีกไงของทั้งหลังได้
กลัวมันระเบิดอีกอะ

ขึ้นรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่เทศกิจซ้อนท้ายไปแบบนี้นะคะ

เหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนบ่อนไก่ด้วยตัวเองอาจารย์ชัชชาติบอกว่า
เบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะมีบ้านเรือนประชาชน
ได้รับความเสียหายกว่าสามสิบหลังคาเรือน
ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นร้อยคนค่ะ
บ้านต้นเพลิงไปหมดทั้งหลังค่ะ
ก็จะสำรวจความเสียหายภาพรวมทั้งหมดอีกที
แล้วก็จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนให้เร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้ผมว่าเรื่องหลักคือช่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนเพราะสามสิบหลังคาเรือนมันก็มีคนเป็นร้อยนะงั้นเดี๋ยวรีบจัดลงทะเบียนแล้วดูว่าคืนนี้จะทำยังไงการจะอยู่กันยังไงแล้วก็จะช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรพิเดตอนุรูของกทม ในการเยียวยาเบื้องต้นยังไง
คือภาพมันน่าตกใจแล้วก็เห็นใจชาวชุมชนบ่อนไก่จริง
แต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มีคนเจ็บไหมก็มีคนสำลักควันนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะครับดูควันสิคะสำลักควันอะเยอะ
ก็มีคนระหว่างวิ่งหนีเอาตัวรอดก็หกล้มกันบ้าง

ใช่อย่างที่บอกไงคะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปยาก
ควบคุมเพลิงยากซอยแคบมาก
คือตอนนี้นะคะทางกรทมก็ตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์นะคะ
เป็นศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่

ที่น่าเป็นห่วงมากคือเด็กในชุมชน
ตอนเย็นเลิกเรียนกลับเข้าบ้านไม่ได้ ครับ
ก็ต้องให้ผู้ปกครองรับไปอยู่ที่ศูนย์บรรเทาทุกข์ชั่วคราว
กรทมก็จะดูแลอำนวยความสะดวกเบื้องต้นให้นะคะ
ก็คืนนี้ก็ต้องอยู่ในศูนย์กันไปก่อนค่ะ
ผู้ว่ากทมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถอดบทเรียนจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้
ก็จะปรับปรุงเรื่องการดับเพลิงในเขตชุมชนแออัด
เพื่อลดความสูญเสียในอนาคตนะคะอืม
คือไหม้ไปสามสิบหลังคาเรือนได้
ซึ่งความจริงชุมชนนี้เนี่ยอยู่ใกล้สถานีดับเพลิงบ่อนไก่

มีหัวแดงดับเพลิงเนี่ยแต่อยู่ที่ถนนพระรามสี่
ผู้ว่ากรทมบอกว่าถ้ามาถึงภายในแปดถึงสิบนาทีในระยะแรกเนี่ย
มันอาจจะไม่ถึงสามสิบหลังคาเรือนก็ได้
ใช่เพราะว่าการเข้าไปมันอาจจะยากหน่อยด้วย